ส่วนความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่นยกพวกตีกันในงานกาชาติจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีวัยรุ่นถูกยิงไปสองคน คนร้ายก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปตำรวจทำงานรวดเร็วค่ะ
จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะนำตัวมาสอบสวน
บอกว่าทำไปเพราะเขม่นกันในงานนั่นแหละ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน
แต่มาคำเหม็นกันในงานนะคะตำรวจควบคุมตัวได้สองคน
คนหนึ่งชื่อว่านายพลอนันต์สมีดีอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ

พบว่าเป็นผู้ก่อเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงคู่อริ
คนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
กลางดึกเลยค่ะที่งานกาชาติขอนแก่น
พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาสองคนทราบว่า
คืนวันเกิดเหตุเดินทางไปเที่ยวงานกาชาติ
บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ไปมีเรื่องเขม่นค่ะกับนายชะลิดเตนุรัติอายุยี่สิบปี
และนายสถาปัตย์แสนล่าอายุยี่สิบปีวัยรุ่นคู่อริ
หลังจากเลิกงานออกมาเจอกันอีกที่หน้างานนะคะ
ก็เลยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันจนรุนแรงมากขึ้น
เขาอ้างแบบนี้บอกว่าถูกกลุ่มผู้บาดเจ็บ
โยนระเบิดปิงปองใส่ก่อน
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ผู้บาดเจ็บก็คือโยนลูกปิงปองใส่แล้วเนี่ย
ยังขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาอีก
เขาก็เลยตัดสินใจชักอาวุธปืนที่พกติดตัว

กระสุนไปถูกบริเวณหน้าท้องของผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเลยนะคะ

เร่งเครื่องรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าสุดท้ายชุดสืบสวนจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในอำเภอเปือยน้อยนะคะ

ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนนะคะ

ก็คือบริเวณที่จัดงานกาชาติบนถนนแจ้งสนิท
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่ามีเรื่องกับกลุ่มผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ถูกปลาระเบิดปิงปองไปชี้จุดให้ดูเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
จุดที่สองคือจุดที่ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงสวนใส่กลุ่มผู้บาดเจ็บ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ซึ่งหากสอบสวนพบกระทำความผิดอื่นอีก

และตอนนี้เตรียมนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปนะคะ

เขม่นกันแล้วก็บาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าคือที่สำคัญที่สุดต้องระมัดระวังเผื่อคนอื่นด้วย
ถ้าถูกลุกหลงนี่อันตรายนะคะ